ช่วงนี้นะคะดาราหลายต่อหลายคนโบยบินไปซบอกช่องอื่นก็ว่ากันไป
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนางเอกหน้าสวยอย่างสาวทัพทิมอายารินนะคะ
ก็ใกล้จะหมดสัญญาเต็มทีแล้วเหมือนกันกับวิกหมอชิด

ยังไงคะคุณ
สาวทัพทิมเนี่ยหลายคนเห็นหน้าเห็นตาจำได้
ละครเย็นเขาเยอะมากนะคนนี้ต้องบอกว่า
เป็นอีกหนึ่งสาวเลยละกันที่ถือว่าเป็นลูกหม้อของวิกหมอชิดนะคะ
สำหรับนักแสดงสาวทัพทีมอัญญารินค่ะ
หลายคนก็เลยคิดไปว่าเออสงสัยจะเป็นประเด็นย้ายช่องเหมือนดาราคนอื่นหรือเปล่าคุณ
เออล่าสุดทัพทีมก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องสัญญานะครับ
บอกว่าตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะเหลืออีกประมาณปีเดียว
แต่หากว่าสัญญาหมดลงเจ้าตัวยังไม่คิดจะย้ายช่อง
หรือว่าจะมาเป็นนักแสดงอิสระอย่างที่หลายคนเขาเป็นกันนะ
เธอบอกอย่างนั้นขอจะจรดปากกาต่อสัญญากับบ้านหลังเดิม

ก็ยังมีทั้งละครที่กำลังเจาะคิวออนแอร์ถึงสองเรื่องค่ะ

รวมไปถึงภาพยนตร์ที่ทางต้นสังกัดตอนนี้ให้โอกาส

ยังมีอยู่อีกหนึ่งปีค่ะยังอยู่ค่ะ
คิดว่าจริงๆไม่น่าจะมีปัญหาอะไร

มีหลายคนถามมาค่ะว่าเออเป็นยังไงบ้าง
เหลือสัญญาอีกกี่ปีอะไรอย่างนี้ค่ะ

คิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่สัญญาใกล้จะหมด
ก็เลยมีคนถามมาค่อนข้างบ่อยค่ะ
ก็ยังยืนยันอยู่ว่าคิดว่าน่าจะต่อ
ตอนนี้ก็ ไปได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
อาจจะมีในเรื่องของการลงเสียงเพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆ
ถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากจะเล่นอีกค่ะ

แล้วก็เผยแพร่ความเป็นไทยให้นานาชาติได้เห็นกันด้วยค่ะ
กันด้วยค่ะ
เรื่องของการแข่งเป็นเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่ตอนเด็กอยู่แล้วค่ะ
อยากจะมีโอกาสไปเล่นไอซ์สเก็ตบนเวทีใหญ่ๆอะค่ะ
ก็จะไปอีกประมาณสองอาทิตย์ข้างหน้านี้แหละค่ะ

ก็ถือว่าเป็นที่ประเทศมาเลเซียค่ะ

ก็คิดว่าเราไปทำตามความฝันของเรา
แล้วก็ตั้งใจที่จะนำความเป็นไทยไปเผยแพร่ด้วย
คิดว่ามีแต่คุณกบสุวนันนะที่เล่นไอซ์สเก็ตแต่ว่า